เอาล่ะวันนี้วันเที่ยวพาไปเที่ยวอีกแล้ว

นะฮะไปที่ประตูเมืองเชียงใหม่นะฮะ

ตอนนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปบุกตลาดเมืองเจียงใหม่กันเจ้า

เพราะตลาดที่นี่นอกเหนือจากมีตลาดขนาดใหญ่ที่ได้มาตรฐานแล้ว
ยังมีลานด้านหน้าที่ชาวบ้านเขาเอาผัก
เอาผลไม้เอาผักสดอะไรที่เก็บเองมาจัดจำหน่ายด้วย

พาคุณไปจับจ่ายซื้อของเพราะว่าคุณยุธยาตุ้มมีนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจาก
ตลาดประตูเจียงใหม่เจ้าเชิญครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้ากับทีมข่าวเช้าสดใสไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าวันนี้มาอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่
ตรงนี้เป็นตลาดประตูเมืองเชียงใหม่นะครับ

เพราะว่าลานด้านหน้าตรงนี้นะครับ
จะมีชาวบ้านจากอำเภอต่างในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
นำสินค้าจากอำเภอนั้นนะครับ

เดี๋ยววันนี้เราไปดูก่อนนะครับว่ามีสินค้าอะไรมาบ้างนะครับ
วันนี้อากาศค่อนข้างหนาวเย็นมากนะครับ
ต้องบอกว่าอุณหภูมิลดลงประมาณเหลือสิบแปดองศาในตัวเมืองนะครับ
แต่ว่ายอดดอยนี่คงจะลดเหลือน้อยมากนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับใกล้นี้เลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง
สวัสดีครับคุณป้าครับ

มีจำพวก
นี่แหละค่ะมีมันมีมะขาม
มีปลาบึกอะปลาบึกมาจาก
ส่วนแม่กวงค่ะ ปลาบึก คือปลาบึกตัวใหญ่เลยนะ จากอำเภออะไรครับ ตัวใหญ่จากอำเภอสัน

ก็เก็บแล้ว ถึงประมาณกี่โมงครับคุณป้า

โอ้โหตอนนี้ก็ใกล้จะตีห้าครึ่งแล้วนะครับ

หกโมงกว่าๆนี้ก็จะเก็บของแล้วนะครับ
นี่ให้เห็นปลาหมึกนะครับตัวใหญ่เมื่อสักครู่นี้คุณป้าบอก

นี่กิโลกรัมละร้อยยี่สิบเป็นปลาบึกจากเขื่อนแม่กวงนะครับ

มีมันเชื่อมด้วยนะครับที่คุณป้านำมาขาย
แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นผักนะครับ
ผักมาจากมาจากที่ไหนครับวันนี้?

ก็เอาพืชผักจากในจังหวัดลำพูนมาขายด้วยนะครับ

จะเป็นสินค้าที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ
มีมาจากตัวนี้จะเป็นอำเภอดอยหล่อนะครับ
มีพืชผักแล้วก็มีปลาด้วยนะครับ
ด้านนู้นก็จะเป็นดอยสุเทพนะครับ

เป็นดอยสุเทพแล้วก็จะมีสินค้าประเภท ท้องถิ่นทั้งเห็ด
แล้วก็มีหน่อไม้มีปลาแห้งนะครับ
แล้วก็จะมี ยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ

ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นตลาดที่ได้มาตรฐานนะครับ

ขายตลอดทั้งวันนะครับ

ก็จะเป็นตลาดที่ ได้มาตรฐาน

ใครมาที่นี่ก็เรียกว่าจะซื้ออะไรก็ได้ครบหมดเลยนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะครับ

แล้วก็เก็บบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับ

บรรยากาศจึงคึกคักตลอดทั้งวันแม้ว่าจะเป็นช่วงเย็นครับ สำหรับอากาศนั้นต้องบอกว่าโอ้โห
หนาวเย็นทีเดียวเมื่อวานนี้เรียกว่าสมใจนักท่องเที่ยวนะครับ
ได้สัมผัสทั้งอากาศเย็นแล้วก็กราบนามัศกาลพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดเชียงใหม่
ตั้งอยู่บนยอดดอยสุเทพซึ่งก่อสร้างตามแบบศิลปะล้านนานะครับ
แล้วก็เป็นเจดีทรงเชียงแสนก็จะมีลานเจดีให้ประชาชนนั้นชมวิวทิวทัศน์เมืองเชียงใหม่
มองเห็นทั่วเมืองอย่างสวยงามนะครับแม้ว่าจะมีหมอกปกคลุมบ้างก็ตามนักท่องเที่ยวก็ออกมาโต้ลมหนาวกันอย่างคึกคักเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเป็นช่วงตรุษจีนนะครับคุณผู้ชมมีนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เยอะมากนะครับ
โดยสภาการท่องเที่ยวแห่งสภาการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีการประเมินว่าตลอดช่วง ห้า วันนะครับวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ นะครับ
จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนมาจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเกือบ สองหมื่น คนนะครับแล้วช่วงนี้ก็จะมีเงินสะพัดเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
เพราะว่าจะเป็นช่วงของการจัดงานไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จะเป็นการจัดงานเทศกาลตรุษจีนด้วยนะครับ
ก็จะเป็นบรรยากาศที่คึกคักแล้วก็ย้ำนะครับใครจะมาที่ตลาดที่นี่นะครับก็มาได้ทุกวัน
และตลาดที่นี่เปิดถึงประมาณหกนาฬิกากว่านะครับอีกสักครู่เนี่ยก็จะปิดแล้วนะครับ
เป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านจากอำเภอต่างนำสินค้ามาขายแบบเรียบง่ายแบบนี้แหละครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากกาดเช้าเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ครับ